ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งน้องเขาเป็นเด็กเอ็น
เออทำหน้าที่แบบไหนก็ไปนั่งกินเหล้าด้วยดื่มกินอะไรด้วยก็ว่ากันไป ค่ะ
น้องเขาบอกว่าเป็นประหลัดนะจะเป็นไม่เป็นอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวตรวจสอบให้นะครับแต่เนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นประหลัดบอกว่าเป็นประหลัดอยู่พยาว
มาจ้างน้องเขาที่กำแพงแสนที่นครปฐมกับเพื่อน
สรุปหมื่นกว่าบาทเอาเบี้ยวหนีหายไม่จ่ายเงิน
ก็เลยมาโพสต์เฟซบุ๊กแฉเลยนะครับนี่มันโอ้โหเข้าข่ายหลายเรื่องหลายราวเหลือเกิน
โดยเฉพาะเรื่องของฝ่าฝืนเกี่ยวกับเรื่องของโควิดพรกรฉุกเฉินต่าง
เราก็เลยติดต่อสอบถามไปทันทีเลยนะครับไปยังน้องที่เขาโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าประหลัดเมืองพยาวเนี่ยกับเพื่อนอีกสองคนมาพักที่นครปฐม
เปิดรีสอร์ทจ้างเขาไป entertain วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะ
ทีแรกเนี่ยจ้างห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม พอหมดเวลาประหลัดกับพวกบอก
น้องอยู่ต่อหน่อยเอาถึงตีสี่เลยพอถึงเวลาเลิกงาน
ไม่จ่ายเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยบาทค่ะคือเพื่อนที่มาด้วยกันแล้วอ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ย
ระหว่างที่กำลัง entertain อยู่ยังจะบังคับให้เขาขายบริการด้วยนะ
ถึงขั้นชักปืนขู่เลยด้วยซ้ำเราถามไปยังน้องที่โพสต์เฟซบุ๊กแฉนะครับ
ทุกผู้ชมครับน้องเขาชื่อสมมุติชื่อกิฟต์ก็แล้วกัน
น้องกิฟต์เนี่ยอายุยี่สิบสามที่เป็นผู้โพสต์ บอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
กรกฎาคมมีคนติดต่อให้ไปรับงาน entertain นี่น้องเขาบอกมีครบมีคลิปหมดนี่หนูถ่ายไว้เห็นไหมนี่ฮะ
ให้ไปเจอที่บ้านหลังหนึ่งเป็นลักษณะรีสอร์ท ตกลงค่าแรงที่หกร้อยบาทต่อคน
ไปเอ็นเตอร์เทนห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มน้องก็ไปกันสี่คนกับเพื่อนด้วยนะรวมเป็นห้าคน
ก็ได้ค่าแรงเรียบร้อยนะครับหกร้อยบาทนะฮะพอหมดเวลา ประหลัดกับเพื่อนบอกน้อง

ก็ขอให้น้องเนี่ยกลับบ้านไปก่อนคนหนึ่งนะครับเขาขอกลับก่อนคนหนึ่ง
เหลือแค่น้องกับเพื่อนรวมแล้วเหลืออีกสี่คน ที่ให้อยู่ต่อเนี่ยตกลงกัน
ให้อยู่เป็นชั่วโมงราคาชั่วโมงละสามร้อยบาท โดยให้เดินทางไปที่รีสอร์ทแห่ง
หนึ่งที่กำแพงแสนที่นครปฐมพร้อมกับกลุ่มผู้ว่าจ้างอีกสามคนไป
ถึงรีสอร์ทเพื่อนของประหลัดมีอยู่คนหนึ่งอ้างว่าเป็นตำรวจมา
บังคับจะให้น้องคนนึงเนี่ยในกลุ่มเนี่ยขายบริการทางเพศแต่น้องเขา
ไม่ยอมคนที่อ้างเป็นตำรวจถึงขั้นไม่พอใจมาล็อกคอนะฮะ
จนหายใจไม่ออกนะครับผู้ชายคนนี้ที่อ้างเป็นตำรวจเนี่ยถึงขั้น
ชักปืนออกมาเลยนะครับเอามาจ่อที่น้องเลยนะ แล้วบอกว่าเดี๋ยวยิง
เลยเดี๋ยวยิงสิบนัดเลย เรื่องมากกันแล้วกันนะ เรื่องมากก็กลับ
ไปเลยไป นี่ฮะ นี่ระหว่างที่เขานัดหมายอะไรกันเนี่ยน้องเขาบอก
นะครับน้องเขาบอกเขาตกใจกลัวกันมากก็เลยพยายามแบบเอ้าไม่พอใจ
งั้นหนูกลับก็ได้ ก็พยายามขอค่าแรงจากคนที่บอกว่าเป็น ค่ะ
หลัดจากพยาวเนี่ยแต่ประหลัดบอกโอ้โหเงินในบัญชีพี่ไม่พอ
เลยเดี๋ยวเอาพรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงพี่โอนให้ ซึ่ง
กิฟต์กับเพื่อนเนี่ยตอนนั้นบอกกลัวแล้วยังไงก็กลัวถึง
เอาปืนมาขู่จะบังคับให้ขายบริการ ก็เลยเอาออกไปก่อนดีกว่า
เพื่อรอเพื่อนเนี่ยมารับกลับบ้านรออยู่แถวนั้นนั่นแหละ
รวมแล้วค่าตัวของน้องเขาเนี่ยที่มารับงานเอ็นทั้งสี่คนเนี่ยนะ
ไม่นับอีกคนนึงที่กลับไปก่อนแล้วเพราะว่าเขาไม่ต่อนะ
หลังจากเลิกตอนสองทุ่มสี่คนเนี่ยต้องได้คนละสองพันสี่ร้อยบาท
บวกค่ารถอีกห้าร้อยบาท รวมแล้วเป็นเงินที่ต้องจ่ายให้เนี่ย
หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยบาท พี่เขาบอกเดี๋ยวตอนเที่ยงเขาให้
ค่ะ ปรากฏว่าส่งข้อความทางไลน์เนี่ย
ทวงเงินนะฮะส่งไปเนี่ย พี่ประหลัดคนนี้เนี่ย
เปิดอ่านนะ พออ่านแล้วแบบ ไม่ตอบบล็อกหนีไปเลย
เดี๋ยวดูภาพลายอันใหญ่หน่อย นี่เห็นไหมฮะ นี่น้องเขาทวงไป
พอทวงไปเนี่ยข้อความสุดท้ายเหมือนกับนี่ส่งหลับใช่ไหม
อืมนี่หลับฝั่งเขียวคือน้องกิฟต์นะฝั่งเขียวอะ
เนี่ย ฝั่งพี่ประหลัด ค่ะส่งสติ๊กเกอร์หลับใส่ หลับเลย
หลับใส่เฉยเลยเขาทวงค่าตัวแล้วหลับใส่ อืม ขี้มูกโป่งเลย
เดี๋ยวฟังน้องเขาหน่อยฮะ แล้วช่วงที่หนูนั่งอยู่ตรงข้างถนนอะ
หนูก็ได้ทักไปหาพี่ประหลัดอีกครั้งหนึ่งว่าพี่คะพี่อย่าลืมโอนตังนะ
พี่เขาก็บอกว่าโอเคโอนให้ก่อนเที่ยง หนูก็เลยกลับบ้านมากัน
พอกลับมาตอนเช้า หนูก็ได้ทักไปอีกทีนึงค่ะ
เขาก็อ่านปกตินะคะ แต่ไม่ได้ตอบ
แล้วพอช่วงตอนเที่ยงหนูกดเข้าไปดูอีกทีนึง
คือเขาได้บล็อกหนูไปแล้วค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
เจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่กำแพงแสนนครปฐม
ก็มีกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นภาพของกลุ่มที่น้องเขาบอกว่าเป็นประหลัดนะนะ
แล้วก็กลุ่มน้องเด็กเอ็นเนี่ยมาที่รีสอร์ทเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
นี่นี่ฮะมีไปกอดน้องเขาด้วยตรงนี้นะ
แล้วก็ยืนพูดคุยกันบางมุมก็เห็นผู้ชายลักษณะ
คือทรงผมอันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าทำงานแบบไหนอะไรยังไงนะ
แต่ผมเกลียนนะไปโอบไปกอดไปหอมแก้มเด็กเขานะครับ
ผู้ที่ ถูกกล่าวหาเนี่ยเราเจอตัวเราทราบตัวแล้วนะฮะ
สมมุติว่าเขาชื่อคุณเมคินก็แล้วกันนะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นประหลัดอำเภอนะที่เด็กเขาเรียกว่าเขาเป็นประหลัดประหลัด
เขาไม่ได้เป็นประหลัดอำเภอแต่ถามว่ามีตำแหน่งอะไร
เป็นหัวหน้าสำนักงานประหลัดเทศบาลตะบนแห่งหนึ่งที่อำเภอจุนจังหวัดพยาว

เหตุการณ์เนี่ยเขาบอกเขาขอชี้แจงอย่างนี้
เย็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา เดินทางไปทำธุระส่วนตัวที่กำแพงแสน
ตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ที่สำนักงานประหลัดเทศบาลตำบลหนึ่งที่อำเภอจุนจังหวัดพยาว

ธุระที่กำแพงแสนไปติดต่อซื้อกล้าพันต้นมะพร้าวน้ำหอมจะเอามาปลูก
ช่วงค่ำไปนั่งกินอาหารกันห้าคน
จนครบเวลาจ้าง ตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็เป็นห่วงกลัวจะติดเคอร์ฟิลล์นะครับ
ก็เลยอะไม่กงไม่กลับแล้ว พักค้างคืนก็แล้วกัน
ฝ่ายหญิงสาวเขาบอกอยู่ก็ได้แต่ขอให้จ่ายค่าจ้างเพิ่มเป็นรายชั่วโมง
ชั่วโมงละสามร้อยบาทก็จะอยู่จนถึงสามทุ่มถึงตีสี่ช่วงเคอร์ฟิลล์
ให้อยู่หมดเลยเนี่ยจนทีสี่ก็รวมแล้วจะเป็นเงินหมื่นกว่าบาท
ทั้งหมดสี่คนก็พากันไปที่รีสอร์ทตรงที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
หญิงสาวคนนี้บอกว่ามีหนึ่งในกลุ่มที่ไปด้วยเนี่ย
อ้างเป็นตำรวจแล้วใช้ปืนไปขู่เพื่อจะบังคับให้ขายบริการ
ขอยืนยันว่าเรื่องนี้ตัวเขาไม่รู้เพราะพอไปถึงที่รีสอร์ทในห้องเนี่ย
เขาหลับแล้ว คุณพี่เมคินเนี่ยเขาบอกเขาหลับแล้ว
พอน้องเขาไปโพสต์แบบนี้เนี่ยก็รีบโทรไปประสานแล้วก็ไปพูดคุยนะครับ
แล้วก็ได้เช็คกันนะปรากฏว่าน้องเนี่ยความจริงเนี่ย
เขากลับออกไปตั้งแต่ช่วงตีหนึ่ง ไม่ได้อยู่ถึงตีสี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าแรงของน้องเนี่ยมันจะคือคนละ๑๕๐๐ สี่คนก็หกพัน
รวมกับค่าตัวที่คนจ้างมาก่อนหน้านี้จ่ายไปก่อนแล้วเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่
แต่ในส่วนของเขาเนี่ยนะเขาไม่ได้บ่ายเบียง
แต่ความจริงเนี่ยมันคือหกพันได้โอนไปให้เพิ่มแล้วหกพันบาท
ที่น้องมาบอกหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยอะไรเนี่ยไม่ใช่อันนี้เขาชี้แจงอย่างนี้นะฮะ
โอ้โหทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราสอบถามไปที่นายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงลออำเภอจุนจังหวัดพะเยาเลยค่ะ ครับ
นายพดุงวงกา ก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของนายเมคินคนนี้นะคะ
บอกว่านายเมคินเนี่ยไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า ทำหนังสือลาหยุดห้าวัน
รวมเสาร์อาทิตย์ด้วยก็เป็นเจ็ดวัน ก็ไม่รู้ว่านายเมคินไปไหน
มารู้จากผู้สื่อข่าวนี่แหละก็เลยทำหนังสือให้นายเมคิน
หยุดเพื่อกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันนะคะเพราะว่าเขาข้ามจังหวัดไงคะ
ใช่ค่ะก็เลยอ้าวงั้นก็ต้องกักตัวสิบสี่วันนะครับแล้วเรื่องเนี้ย
การปกครองเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะเรื่องถึงอธิบดี
นายบุญยฤทธินิปวนิชประหลัดอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ก็ออกมาเคลื่อนไหวในฐานะประธานสหพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทยบอกว่า
โอ้โหเหตุการณ์นี้ อ้างตัวแบบนี้
หลัดอำเภอทั่วประเทศเขาเสียหายนะ

จะทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะครับ
กำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยในฐานะผอสบคอะไรเนี่ยจะส่งหนังสือไปให้หมดเลย
เพราะพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ตอนแรกก็นึกว่าเป็นประหลัดไงฮะ
ว่ามันเสื่อมเสียอะไรแบบนี้ค่ะ
จากการพิจารณาดูแล้วตรวจสอบก็คงจะขอนำกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ
เพราะท่านหนึ่งควบคุมดูแลสถานการณ์โรคระบาดอยู่นะฮะ

ที่สอง มันมีการแอบอ้างถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
แล้วอันที่สามข้าราชการที่มีการอ้างนี่ก็เป็นข้าราชการ ในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

แล้วเหตุเกิดมันก็เหตุเกิดที่กำแพงแสนนะฮะ
ก็คงจะต้องขอให้ทางท่านนายกเป็นคนดำเนินการ
จะมอบให้หน่วยไหนก็แล้วแต่ท่านนะ
อยากให้มีการกระทำที่เป็นเยี่ยงอย่าง

เขาบอกเขาเป็นหัวหน้าสำนักงานนะคะ
ทีนี้ค่ะทางผู้กำกับสพกำแพงแสน
และเจ้าหน้าที่ท่านอื่นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลย
ไหนบ้านหลังไหนจัดงานเลี้ยงกันนะคะ
เขาจัดงานกันห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มสิบเจ็ดกรกฎาคม

รวมไปถึงรีสอร์ทห่างจากบ้านไปห้าร้อยเมตรนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่
เอ๊ะตกลงมีตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ไหม
เพราะว่าน้องเด็กเอ็นบอกว่าก็มีคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
เอาปืนขู่ด้วยจะบังคับให้เขาขายบริการด้วย

อันนี้มันต้องขยายผลเพิ่มนะคะ
ทีนี้ค่ะต้องตรวจสอบประเด็นเรื่องนี้แหละ
เรื่องของการข่มขู่ให้ขายบริการ
เรื่องของการชักปืนออกมาขู่
ก็ต้องมีการรวบรวมหลักฐานให้มันชัด

ทีนี้ค่ะทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
แถลงข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้เลยนะคะ

ประเด็นแรกคือ สิบเจ็ด กรกฎาคม
ที่บริษัทมีการจัดงานเลี้ยงคนร่วมงานสิบกว่าคนเนี่ย
ตรงนั้นถือเป็นความผิดเหมือนกันนะคะครับ
เป็นการกระทำความผิดในการรวมตัวมั่วสุมเกินกว่าห้าคนฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
เขาไม่ให้เกินห้าคน ครับ อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สอง คืนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ต่อเนื่องไปจนถึงตีหนึ่งของวันที่สิบแปดกรกฎาคม
ผู้ชายในกลุ่มนี้สามคนรวมถึงสาวที่รับงานที่ออกจากบริษัทไปรีสอร์ทเนี่ยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นความผิด ออกนอกเคหาสถานในเวลาที่เขาห้าม
โดยไม่มีเหตุจำเป็นที่เขาบอกเคอร์ฟิลล์เคอร์ฟิลล์เนี่ยค่ะ
ผู้ชายสามผู้หญิงสี่ก็เป็นเจ็ดเนี่ยก็เกินห้าอีกด้วย
ส่วนที่สองค่ะคืออย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
การที่มีผู้ชายคนนึงที่น้องเขาอ้างว่าผู้ชายคนนี้บอกว่าเป็นตำรวจ
แล้วก็มาบังคับให้น้องขายบริการน้องไม่ยอมแล้วก็เอาปืนมาขู่เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นความผิดฐานข่มขู่ทำให้หวาดกลัว
ทีนี้ต้องตรวจสอบว่าปืนปืนจริงไหมเป็นตำรวจจริงไหม

อันนี้นะครับถือว่าเป็นการมั่วสุมเกินกว่า ห้า คนนะครับ ซึ่งผิดตามข้อกำหนดนะครับฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งได้ประกาศไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นความผิดในช่วงแรกนะครับ สำหรับการดำเนินคดีนะครับ ทางโรงพักกำแพงแสนนะครับได้รับคดี
คือไม่ว่าคุณจะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่แต่คุณคือราชการใช่ไหมใช่ค่ะ
ต้องเป็นแบบอย่างแล้วก็ทำหน้าที่ในการที่จะดูแลให้
ประชาชนหรือว่าชาวบ้านเนี่ยเข้าใจกฎระเบียบ
แล้วก็ให้ความร่วมมือกันในการป้องกันโควิดสิบเก้า
ค่ะแล้วคุณผิดหลายเรื่องเลยอะค่ะดูสิคะ